นะฮะทะเลาะวิวาดกันกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายคู่กรณีกลางถนน
คล้ายกันเลยนะฮะหลังเกิดเหตุนะครับคือมีการเฉียวชนกันก่อน
ต้นเรื่องเนี่ยที่ย่านพระสมุทรเจดีนะครับ
เมื่อวานนี้สักห้าทุ่มได้เอาไปดูคลิปก่อน

นี่คือวัยรุ่นสักเกือบสิบคนได้รุมทำร้ายกันกลางถนนสุขสวัสดิ์
สามแยกพระสมุทรเจดีมุ่งหน้าป้อมพระจุลนะฮะ
เสียงดังโวยวายในคลิปนะครับมีเสียงร้องตกใจนะฮะ
นี่คือช่วงกลางคืนที่ผ่านมาสักห้าทุ่มเที่ยงคืนได้
เบื้องต้นเนี่ยคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้รถเก๋งสองคันเฉียวชนกันครับ

ฝ่ายหนึ่งมากันเป็นครอบครัวอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ
เป็นผู้หญิงมาคนเดียวนะฮะ
ฝั่งที่มากับครอบครัวมีคนขับเป็นผู้ชาย
เข้าไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงคู่กรณีนะฮะ
ทำให้ฝ่ายผู้หญิงคู่กรณีถูกทำร้ายก็โทรศัพท์บอกแฟน

พาพวกมาที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นอย่างในคลิป
คนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าคนทะเลาะกันตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แต่ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าต่อยเมียกูทำไม

ชนท้ายกัน ท้ายกันก่อนแล้วก็
ฝั่งผู้หญิงน้องคนเดียวเนี่ยเขาบอกว่าลงมาเคลียร์เพื่อจะเรียกประกัน
แต่จู่ฝั่งผู้ชาย ครับ เขามาทำร้ายผู้หญิงก่อน อ๋อฝั่งฝั่ง
ฝั่งผู้ชายนี่ขับคันไหนมาคันคันที่โดนชนหรือว่าคันที่ไปชนเขา
คันที่ไปชนเขา คันที่ชนน้องผู้หญิง อ๋อครับ

แล้วก็น้องผู้หญิงก็โทรเรียกประกันแล้วก็เรียกแฟนเข้ามา
มาคุยกันครั้งหนึ่งก็ไม่จบ
เกิดเรื่องอีกก็มีกลุ่มหนึ่งมา
ก็คือถ่ายคลิปก็ตอนที่ว่าของวัยรุ่นกลุ่มกลุ่มใหญ่อะ
เขามาทำร้ายคู่กรณีแล้ว

แล้วคู่กรณีคือคนที่โดนชนท้ายเนี่ยส่วนฝ่ายผู้ชายคือฝ่ายที่ไปชนท้ายเขา
หลังจากนั้นนะผู้หญิงคนนี้นะคือจะลงไปเคลียร์แล้วจะเรียกประกัน
แต่ฝ่ายผู้ชายเนี่ยก็มาทำร้ายซะก่อนนะฮะ
ก่อนจะเรียกประกันนะฮะแล้วก็แฟนมาจะให้ช่วยคุย
แต่มันไม่ลงตัวคราวนี้ก็ตะลุมบอลกันนะฮะจนมีคนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีนะครับเรียกคู่กรณีนะฮะ
เข้ามาให้ปากคำอีกครั้งนะครับแล้วก็จากคู่กรณีเนี่ยเอ่อ
ที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับเบื้องต้นก็บอกว่าผิดทั้งสองฝ่ายนะครับ
ทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวต้องแยกคดีกันนะครับ
เพราะว่าเป็นการเกิดเหตุซ้ำซ้อนไง มันซ้ำซ้อนคดี
ชนก่อนชนก่อนทะเลาะกันทะเลาะกันไปตามพวกมาทะเลาะกันอีกเนี่ยครับ
มันซ้ำซ้อนตรงนี้ฮะ ใช่ค่ะเฉียวชนแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะคะ